อีกหนึ่งเหตุสะเทือนขวัญต่อเนื่องเลยนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ตำบลทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เป็นเหตุที่มีคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีถูกคนร้ายเนี่ย
ขึ้นไปถึงบ้านแล้วก็ฆ่าเสียชีวิต
ที่สำคัญเลยที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือทรัพย์สินหายไปค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอแหวนทองเงินสดอีกสองหมื่นบาทหายไปด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งประเด็นว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์แน่
แต่ญาติเนี่ยเขาสงสัยว่าต้องเป็นคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิด
ส่วนตัวลูกชายคนเล็กที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้
เขายืนยันว่าไม่เคยคิดทำร้ายแม่เลยนะคะ
ก็วอนขอตำรวจให้เร่งจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
โดยเหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านหนองพงตะบนบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ทางตำรวจภูทรทุ่งข้อเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางไร่อ้อยนะคะ
ไปพบศพนางทองมาส่ำสมบูรณ์ชัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
ถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าตายสภาพศพนอนหงายอยู่บนที่นอน
ลิ้นจุกปากในปากก็มีหมากด้วย
แล้วก็ยังมีผ้าเช็ดตัวรัดแน่นอยู่ที่ลำคอ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะคะ
ซึ่งจากการไปตรวจสอบร่างกายผู้เสียชีวิตไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่น
แต่พบว่าสร้อยคอทองคำหนักสองบาทและแหวนทอง
ที่นางทองสวมใส่อยู่หายไปค่ะ
พร้อมด้วยเงินสดที่เก็บอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกประมาณสองหมื่นบาท

นายสมสำสมบูรณ์ชัยลูกชายของคุณยายทองมาเนี่ยบอกว่า
คุณยายมีลูกทั้งหมดสี่คนเขาเป็นคนที่สอง
ปกติคุณยายทองมาจะอยู่กับนายสิงสำสมบูรณ์ชัยลูกชายคนเล็ก
ส่วนตัวเขาอยู่บ้านอีกหลังซึ่งห่างกันไปแค่ประมาณยี่สิบเมตร

แต่ว่ามาทราบจากภรรยาว่าแม่ถูกทำร้ายเสียชีวิต
ก็ทั้งตกใจแล้วก็เสียใจมาก
เพราะว่าแม่เป็นคนอัธยาศัยดีใจดีร่าเริง
และปกติก็สุขภาพแข็งแรงไม่ได้เจ็บป่วย

รวมทั้งยังเป็นที่เคารพรักของลูกหลาน
ส่วนตัวก็เลยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนในพื้นที่แน่
เพราะทราบเส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดี

ก็ไม่เคยมีคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาเพราะอยู่กลางป่าอ้อย
นายสมเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุช่วงกลางดึก
ขณะที่คุณยายทองมาผู้เป็นแม่อยู่ในบ้านเพียงลำพัง
คนร้ายน่าจะแอบย่องเข้ามาเปิดหน้าต่างหน้าบ้าน

จากนั้นก็เข้าไปหาคุณยายทองมา
ซึ่งอยู่ในมุ้งบนเตียงนอนแล้วก็เข้าทำร้ายคุณยายค่ะ
จากนั้นจึงถอดเอาสร้อยคอแหวนทองและเงินสด
ที่คุณยายพกเอาไว้เนี่ยไปด้วย
แล้วก็หลบหนีไปทางประตูหลังบ้าน
จากนั้นหนีหายไปทางป่าอ้อยนะคะ
จนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม

เห็นแม่ออกมาเดินเล่นเหมือนทุกวันพอเข้าไปดูเนี่ย
ประตูหน้าบ้านยังปิดอยู่ก็พยายามเรียก
ในที่สุดก็พบว่าแม่นั้นเสียชีวิตแล้วค่ะไปฟังเสียงลูกชายกันหน่อยนะคะ
เข้าไปตอนประมาณกี่โมง เข้าไปตอนประมาณ
เจ็ดโมงกว่าใกล้แปดโมง ค่ะตอนนั้นเห็นคุณยายอยู่ยังไงคะ ก็

คอเขี้ยว ที่มีผ้าปิดอยู่เราหยิบผ้าออกกันมันก็มีรอยฟกช้ำอยู่แล้ว
แล้วก็บนเตียงก็มีรอยเท้าเหยียบขึ้นไป ในสมเขายังเล่าต่อด้วยนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้ทางญาติเนี่ยสงสัยว่าคนร้ายต้องเป็นในสิงสำสมบูรณ์ชัย
ซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กที่อาศัยอยู่ด้วยกันแน่นอนเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเห็นในสิงห์มาหาแม่
แต่ว่าอยู่ไม่นานก็รีบออกไปซึ่งต่อมาตำรวจภูทรทุ่งคอกเนี่ย
คุมตัวไปสอบสวนแล้วพบว่าไม่มีความผิดปกติให้เห็น
แล้วก็เลยปล่อยตัวมาส่วนเรื่องความคืบหน้าคดีพันธุ์ตำรวจเอก
ปัจจพลรอดโพทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งคอกบอกว่า
ตอนนี้คดีถือว่าคืบหน้าไปมากค่ะจากข้อมูลการสืบสวนล่าสุด
แบ่งผู้ต้องสงสัยเป็นสามกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิต
สองก็คือกลุ่มชาวบ้านที่อาศัยในระแวกใกล้เคียงและสามก็คือกลุ่มคนงานก่อสร้างที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงเหมือนกัน
ซึ่งเบื้องต้นปมการสังหารก็แน่นอนค่ะประเด็นชัดเจนคือเรื่องชิงทรัพย์
คาดว่าจะสามารถได้ตัวคนร้ายในเร็ววันนี้ค่ะ